ของฟุตบอลพิชชี่พาไปดูกีฬาแปลกๆกันบ้างดีกว่าค่ะ เป็นกีฬาของแม่บ้านเขาแข่งขันกันวิ่ง แพนเค้กค่ะ
นี่เลยนี่เลยนี่เลยบรรดาแม่บ้านนะคะเขาแข่งขันกันวิ่งแพนเค้กค่ะเป็น จัดการแข่งขันกันที่รัฐแคนซัสนะคะประเทศสหรัฐอเมริกาจัดเป็นประจำทุกปีปีนี้ปีที่ หกสิบเจ็ด แล้ว
และอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะคนที่มาวิ่งก็ต้องสวมผ้ากันเปื้อนหรือว่าชุดเข้าครัวนะคะที่สำคัญต้องถือกระทะที่มีแพนเค้กแล้วก็วิ่งแข่งขันกันบนระยะทางสามร้อยแปดสิบเมตรตอนออกจากเส้นชัยค่ะต้องกลับหน้าแพนเค้กสองครั้งแล้วก็ตอนเข้าเส้นชัยก็ต้องกลับสองครั้งด้วยซึ่งผลการแข่งขันนะคะก็เป็นซัมเมอร์พาสานเป็น
ครูสอนวิชาภาระศึกษาค่ะก็เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกนะคะเวลา หกสิบสอง